พาคุณผู้ชมไปดูเหตุเพลิงไหม้กันก่อนเลยนะคะ

คือตอนนี้เนี่ยเหนือกับอีสานก็ยังคงหนาวอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้เท่าผู้แก่หรือ
ชาวบ้านทำการก็คือก่อไฟ

สะเก็ดไฟอาจจะโดนกองบ้าน
เด็นเข้าไปในบ้านก็เลยทำให้เกิดกองเพลิงแบบนี้นะคะ
แล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ลักษณะบ้านเนี่ยสามหลังที่อยู่ติดกัน
โดนไฟเผาวอดแบบนี้นะคะ
ที่สำคัญเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เดินทางเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุค่อนข้างลำบาก

ก็เลยทำให้กว่าจะสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้

นี่คือเปลวเพลิงกำลังลุกไหม้บ้านเรือนของประชาชน
ในพื้นที่หมู่บ้านสาหมู่เจ็ดตำบลคลองขาม

เหตุการณ์เกิดเช้ามืดที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ฉีดสกัดไฟเอาไว้เพื่อไม่ให้ลุกลาม
แต่อย่างที่บอกไปว่าการเข้าไปช่วยระงับเหตุ

อุปสรรคสำคัญเลยนอกจากเรื่องกระแสลมแล้วเนี่ยนะคะ
เรื่องของเส้นทางที่จะเข้าไปในพื้นที่เป้าหมาย

ค่ะ ทีนี้เราไปสอบถามคุณนงเยาภูจตุ
เนี่ยค่ะท่านนี้ เล่าพร้อมน้ำตาเลยนะคะ
เล่าบอกว่าเธอกำลังนอนหลับ
ก็ต้องสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ
เพราะรู้สึกมันร้อนผิดปกติแล้วก็ได้ยินเสียงโหกเวกโวยวาย
ก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นมาดู
ปรากฏว่าตอนที่ลุกขึ้นมาดูเนี่ยโอ้โหไฟกำลังโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงนะคะ
บ้านที่อยู่ติดกันซึ่งเป็นบ้านของญาติ
ก็เลยตะโกนบอกให้ลูกหลานรีบวิ่งออกมาเอาตัวรอดก่อนนะคะ

สุดท้ายไฟลุกลามไปไหม้บ้าน

เงินทองทรัพย์สินเกลี้ยงเลยค่ะ

ท่วมหมดแล้วมันเอามาได้แล้วจ้า
วันนี้ก็เลยไปบ้านก็เล่นมาเอาน้ำมนต์
มันก็บ่ได้มันก็ล่ามมาใส่เงินยา
ตำบลคลองขามนะคะก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยบ้านต้นเพลิงก็เป็นบ้านของนายบุญมาภู

เนื่องจากนายบุญมาเนี่ยลุกออกมาก่อไฟผิงคลายหนาวเนี่ย
ช่วงนี้ทำให้สะเก็ดไฟเนี่ยน่าจะกระเด็นไปถูกกอง
ไม้ที่นายบุญมาเก็บมากองไว้เพื่อหุงหาอาหาร
จากนั้นไฟมันก็เลยลุกลามไหม้เสียหายเนี่ยนะคะและอย่างที่เห็นสภาพ
ถนนมันก็ค่อนข้างแคบรถเข้าไปยากนะคะ อย่างไรก็ตามเบื้องต้นเจ้าหน้าที่
สันนิษฐานว่ามันอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรก็ได้
หรืออาจจะก่อเกิดจากการก่อไฟผิงก็ได้
ยังคงต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
และจะมีการสอบสวนเจ้าของบ้านทั้งสามหลัง
ส่วนเรื่องของมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นเนี่ย
ก็ประมาณการไว้ว่าประมาณหนึ่งล้านบาทค่ะ

ใช่ ก็คือไฟไหม้ทีนึงไปหายไปทั้งหลังเลยนะคะ